ทุกผู้ชมครับที่กำแพงเพชรนะฮะมีไร่มันสำปะหลังอยู่เนี่ย
ปรากฏว่าไปเจอผู้ตายคนหนึ่งที่เขาถูกฆาตกรรมอยู่นะฮะ
คาดว่าปมเนี่ยจะเป็นข้อพิพาทเรื่องการบุกรุกที่ดินหรือเปล่า ค่ะ
เขาเป็นชาวชาติภัณฑ์ชาวมงค์นะฮะ อืม
เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับหลังจากได้รับแจ้งนะฮะ
ตรงนี้คือท้องที่ของสพคลองลานนะครับ ไร่มันสำปะหลังในหมู่บ้าน
บ้านใหม่ศรีสุวรรณตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
มีคนมาเจอศพถูกยิงทิ้งอยู่กลางถนนตรงนี้ จากการตรวจสอบเนี่ย
พบว่าผู้ตายชื่อนายทิติพงศ์ อายุหกสิบห้าปีเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์มงค์
จากจังหวัดตากแล้วเข้ามาอยู่ในพื้นที่ตำบลคลองน้ำไหล
อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนี่ฮะถนนลูกรังตรงนี้นะครับ
คือจุดที่พบศพของนายทิติพงศ์เนี่ยอยู่ห่างจากบ้านของเขาไม่มากนัก
นะเขาสร้างบ้านชั้นเดียวอยู่นะครับ ไปตรวจสอบในบ้าน
ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นนะหรือว่าทำร้ายอะไรกันจากในบ้านเลยนะฮะ
นั่นแสดงว่าถูกยิงตรงถนนลูกรังตรงหน้าบ้านตรงนี้เลย
สภาพศพคือนอนคว่ำหน้านี่ฮะแล้วก็มีหมวกผ้าปีก
หมวกผ้ามีปีกสีดำตกอยู่ใบหนึ่งนะครับ ชนะสูตรเบื้องต้นพบรอยกระสุนปืนนะครับ
คาดว่าเป็นปืนลูกซองยาว กระสุนนี่เจาะเข้าหน้าอกเข้าใบหน้า
เข้าใต้คางเข้าต้นแขนซ้ายรวมแล้วเนี่ยสิบกว่ารอยนะฮะ
ตามร่างกายของนายทิติพงศ์นะฮะ แล้วก็ใกล้ใกล้กับศพมีหมอนรองกระสุนปืนอยู่สองชิ้น
นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ก็คือผู้ใหญ่ถาวรโพธาราม บอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ
เขาอยู่ที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านห่างจากจุดเกิดเหตุสักสองกิโลเมตร
ตอนนั้นเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนเสียงยิงปืนนะหรือไม่ก็อาจจะเป็นใครจุดประทัดไล่นก
ได้ยินอยู่สองครั้งแต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะ
จนเช้าวันนี้มีชาวบ้านจะไปเกี่ยวข้าวในพื้นที่
มาเจอศพคนนอนอยู่กลางถนนลูกรังในไร่มันสำปะหลัง ก็เลยแจ้งให้มาตรวจสอบ
ผู้ใหญ่มาตรวจสอบแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะ
ก็พบว่าผู้ชายคนนี้ถูกยิงเสียชีวิตอยู่นะฮะ
ชาวบ้านใกล้ๆได้ยินเสียงปืน ครับสองนัดได้ยินนะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็น เขายิงหรือเขาจุดประทัดไล่นกก็ไม่รู้ ครับ
แล้วคน
เสียชีวิตชื่ออะไรครับ ชื่อชื่อเล่นอะแกชื่อในจูครับ
ชื่อชื่อจริงไม่ทราบ นายนายกิตติพงศ์เนี่ย ครับผม ตอนนี้ยังไม่ทรา
มูลเหตุของการถูกยิงเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับแต่เจ้าหน้าที่บอกว่า
จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย เคยมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องที่ผู้ตาย
กับเพื่อนบ้านที่มีที่ดินอยู่ใกล้ใกล้กันนะเคยทะเลาะกันเรื่องหลักเขตที่ดิน
ระหว่างแปลงปลูกข้าวกับแปลงปลูกไร่มันสำปะหลังนะก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็น
ปมเหตุนี้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะ
แล้วก็ตอนนี้ได้เรียกสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ไปแล้ว
โดยเฉพาะคนที่เจอศพเป็นคนแรกนะครับแล้วก็เชิญตัวเจ้าของที่ดินที่อยู่
ใกล้เคียงกันมาสอบปากคำแล้วนะครับเพื่อจะคลี่ปมสังหา
แล้วก็ติดตามหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี